มาได้เวลามาตามล่าหาของกินกันแล้ว
ใครที่ชอบกินบ๊ะจ่างเชิญทางนี้เลยจ้า
บ๊ะจ่างที่นี่นะคะเขาทำขายทุกวันขายเป็นประจำ
ส่วนจะขายอยู่ที่ไหนยังไงติดตามกันเลยกับช่วง

มาเลยที่นี่ค่ะบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับหนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ชาวบ้านในตำบลเนี่ยเขารู้กันดีว่าบ้านนี้เป็นบ้านทำบ๊ะจ่างส่งขาย
ในตลาดเบตงและบ๊ะจ่างเนี่ยเป็นเมนูอาหารจีนใช่ไหมคะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะทำกันในช่วงเทศกาลวันไหว้บ๊ะจาง
ก็เลยทำให้บางช่วงไม่ได้ทำหากินยากถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงเทศกาล
คุณชัยพงศ์และภรรยาเขาทำบ้าจ่างส่งขายในตลาดเบตงเป็นอาชีพเสริม
ทำมาประมาณสิบห้าปีแล้ว ปกติทำวันละร้อยห้าสิบลูกนะคะ
แต่ถ้าหากช่วงไหนที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเบตงมากๆหรือเป็นช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย
ยอดสั่งจองจะมากขึ้นตามไปด้วยเนี่ย

เห็ดหอมเขาแบบน่ากินน่าทานมาก
สำหรับวิธีการทำบะจ่างนี่ค่ะไม่ยากมากแต่ก็ไม่ง่าย

ยังไง ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง มันยากตอนห่อด้วย
ขั้นแรกเนี่ยเตรียมวัตถุดิบก่อนก็คือจะมีข้าวเหนียวใช่ไหมคะ

แล้วก็มีแปะก๊วยถั่วแดงถั่วขาวถั่วเหลืองซี่กุ้งแห้ง

ถ้าเกิดบางคนบางเมนูที่เป็นไส้หวานก็ใส่เผือกกวนด้วยนะคะ

หลังจากที่ได้ส่วนผสมบะจ่างครบหมดแล้ว
จะต้องเอาไปห่อกับใบเขาเรียกใบไม้กวาด
เออซึ่งเขาบอกว่าใบก็ต้องต้มแล้วเป็นใบ
ที่ต้องใช้เวลาในการ ใบไม้กวาดเนี่ยใช้ห่อเนี่ยจะต้องต้ม
แล้วใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งให้มันน้ำมันเป็นน้ำด่างนิดนึง
จะทำให้ใบมันออกมาสีสวยไม่ดำเขาบอกอย่างนี้นะ
หลังจากห่อบะจ่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
คุณก็ต้องไปต้มต่อเหมือนไปนึ่งต่อใช่ไหม
ใช้ไฟปานกลางประมาณอีกสองชั่วโมงถึงจะทานได้
อย่างที่บอกใช้เวลานานมากนะคะ

ถ้าแช่ตู้เย็นจะอยู่ได้๑๒อาทิตย์
แต่ถ้าฟรีดช่องฟรีดไว้เก็บไว้ในช่องช่องแข็ง

ใช่แล้วค่อยเอาออกมาอุ่นทานนะคะ
ปัจจุบันเขาก็ทำบะจ่างไส้ ปลานินสายน้ำไหล
ปลานิน ไม่เคยกิน ไม่เคยกินเหมือนกันอะ

ใช่ส่วนใหญ่ถ้ามันจะมีไส้หวานก็คือเผือกกวน

แล้วก็ไส้ปกติใช่ไหมที่เป็นไส้เค็ม

น่าสนใจเพราะว่าที่เบตงเขามีแบบปลาที่เป็นแบบน้ำอร่อย
แต่ชอบเวลากัดไปเจอกุญเชียงนี่ชอบชอบ
อ่าดิฉันชอบเจอไข่แดง
ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าลูกค้ายังสามารถสั่งเพิ่มได้นะ
ตามความชอบเลยอยากเพิ่มอย่างคุณชนะเพิ่มกุญเชียง
อย่างนี้ฉันเพิ่มไข่แดงอย่างนี้ได้
เขาบอกเลยอยากเพิ่มเนื้อหมูเพิ่มกุญเชียงเพิ่มไข่แดงเพิ่มอะไรได้หมด

ขอข้าวเพิ่มก็ได้ มันใหญ่ ไม่ต้องขอข้าวเพิ่มบ๊ะจ่างอะ

ค่ะราคาก็จะขึ้นอยู่ตามวัตถุดิบด้วยนะ
บางช่วงวัตถุดิบหมูแพงอะไรแพงก็เห็นใจกันไป
อยู่ที่เริ่มต้นลูกละยี่สิบบาทไปถึงสี่สิบบาท
ถูกมาก ผมว่าลูกละยี่สิบอันเริ่มต้นยี่สิบ
ถูกนะ บ๊ะจ่างปกติเดี๋ยวนี้ ค่ะ สี่สิบห้าสิบ
จริง พอๆกับข้าวจานนึงอะ จริง หกสิบแล้วบางทีอะ
ลูกใหญ่แล้วทำยากนะคุณดิฉันเคยไปเนี่ยลองเขาอย่างนี้แล้วห่อ
แล้วเป็นไง น้อง ใบตอง นะเขาให้ไป ห่อบ๊ะจ่างนะ เป็นวันเนี่ยของเสร็จ อัน นึงเนี่ย ค่ะ

ไม่ใช่สามเหลี่ยมเลย กลมกลม

ขอเพิ่มอีกห่อ ดี เออเอาดีเลย อร่อยถูกใจแบบนี้นะคะ